เรื่องนี้คุณผู้ชมผู้หญิงคนนี้ร้องขอความเป็นธรรม
เธอนั่งแท็กซี่มาแล้วปรากฏว่าโดนโชเฟอร์รถแท็กซี่
ต่อยเขาที่หน้าคุณพระพรต่อยเขาที่หน้าเธอฮะ
สาเหตุบอกว่าเธอเนี่ยปิดประตูรถเสียงดัง
มันมีแค่นี้หรือเปล่าเราไปไล่เรียงดูครับ ค่ะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับคุณวิยดาอภิชาศิวกร
เป็นผู้เสียหายครับเธอเรียกแท็กซี่มาจากเทพารักษ์ครับ
คนขับเนี่ยขับมาด้วยความเร็วเขาบอกว่าสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง

เธอก็เลยบอกว่าพี่ช่วยขับให้เร็วกว่านี้หน่อยได้ไหม
คนขับรถโชเฟอร์แท็กซี่ตอบกลับมาบอกเลยว่า
อยากให้ขับไวไปชนคนอื่นหรือไงนะซึ่งเธอก็พยายามอธิบายบอกว่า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
แต่คนขับก็ยังเถียงไม่หยุดครับเธอจึงตัดสินใจลงจากรถ
บอกขอลงแล้วขอลงแล้วคนขับจอดเลยแต่จอดบนสะพานข้ามแยกนะ
แล้วเธอบอกเธอจะลงยังไง บอกพี่ลงสะพานไปก่อนได้ไหมแล้วค่อยให้หนูลง
จากนั้นเธอก็จ่ายค่าโดยสารให้หกสิบเก้าบาทซึ่งเธอบอกว่าเธอให้ไปเจ็ดสิบมันต้องทอนบาทหนึ่ง
คนขับรถแท็กซี่ไม่ยอมทอนเธอเลยทวงพอทวงปั๊บคู่กรณีไม่ให้
ไม่ให้คราวนี้นะครับพอผู้หญิงเนี่ยจะลงจากรถใช่ไหมจะเปิดประตูรถรถล็อกครับปึ๊บ
ล็อกจากด้านในออกไม่ได้เธอบอกเธอเปิดกระจกแล้วมือเอื้อมไปเปิดประตูรถจากด้านนอก
พอออกจากรถมาได้ก็ปิดประตู ขณะที่คู่กรณีก็เดินลงจากรถแล้วมาต่อยเธอเปรี้ยงเข้าให้ที่หน้า
แล้วก็บอกว่าเธอปิดประตูเสียงดังแล้วก็กลับขึ้นรถไป เธอก็เลยใช้เท้าเนี่ยโมโหถีบรถแท็กซี่ไปทีนึงครับ
หลังจากนั้นโชเฟอร์แท็กซี่ก็ลงมาชกเธออีกครั้งนะฮะชกเสร็จปั๊บคู่กรณีขับรถออกไปเลยครับคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงสิบโมงครึ่งของวันที่ห้ากรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ
บริเวณถนนศรีนครินเขตบางนากรุงเทพมหานคร
หลังเกิดเหตุนะครับเธอไปแจ้งความไว้แล้วที่สนบางนา
แต่จนถึงขณะนี้ก็ยังติดตามตัวคนก่อเหตุไม่ได้นะครับ
ขับประมาณยี่สิบหรือสามสิบอะค่ะ อ่าเราก็ด้วยความที่แบบเราอาจจะเร่งนิดนึงนะคะ น้องจะรีบไปไหนนักหนาดูด้วยสิ ขับไปอะเดี๋ยวก็ไปชนคนอื่นอยากจะให้ขับชนคนอื่นหรือไงเราก็
หนูไม่โอเคกับเสียงที่เขาพูดแล้วหนูก็

เดี๋ยวชิดซ้ายให้หนูหน่อยหนูจะลงอ่า

เราก็มือเอามือเอื้อมไปเปิดจากข้างนอกออกมา
เนาะ แล้วเปิดทีนี้เราก็ไต่อะไรเงินอะไรเสร็จ
แล้วทีนี้เราก็ปิดประตูก็ปิดประตูปกตินะคะ

ปุ๊บเขาบอกว่ามึงปิดประตูเสียงดังเขาก็มาต่อยต่อยเลยอะค่ะ
เรื่องราวมันก็มีที่มาที่ไปแบบนี้ครับ